ของปาเลสไตน์ในพื้นที่ฉนวนกาซ่าเนี่ย
เมื่อวานนี้มีข่าวร้ายข่าวเศร้านะครับเพราะว่าแรงงานไทยที่ทำงานอยู่ที่อิสราเอล
วันนี้หนึ่งในสองศพนะฮะซึ่งอยู่ที่บุรีรำเนี่ยเราได้เจอกับภรรยาของเขา
ภรรยาชื่อ ผู้ที่เสียชีวิตชื่อนายสิครินสงำรำนะฮะอายุยี่สิบสามปี
ภรรยาบอกว่าวันที่เกิดเหตุเลยนะ

สามีเนี่ย วีดีโอคอลมาหาที่เมืองไทย
แล้วอยู่ดีเนี่ยมันก็เป็นภาพ
นี่ภรรยาร้องไห้ตอนที่เล่าให้ฟัง
อยู่ดีเนี่ยมันก็เกิดภาพแบบตูมตามตูมตาม

บิดลงแล้วระเบิดลงแล้ว ระเบิดลงระเบิดลงโอ้ รถรถ สกัด สกัดได้สองลูกนึง ลูกนึงลงคุณอะ มาที่มาที่ แต่ได้แต่ได้ด้วย แต่ได้ห้องว่าซอยซอยหัวเนี้ยซอย จะรับจะรับจะรับจะรับ

แคมป์ของคนงานแรงงานไทยนะครับที่อิสราเอล

หนึ่งในสองคือนายสิครินสงำรำชื่อเล่นชื่อลิฟต์
อายุเพิ่งยี่สิบสามปีเป็นชาวอำเภอลำปลายมาตร

นายสิครินเพิ่งไปทำงานต่างประเทศเป็นครั้งแรกนะฮะ

หลังจากไปถึงเนี่ยไปกักตัวก่อนกักตัวครบสิบสี่วัน
ก็ออกไปทำงานเพิ่งทำงานได้แค่สามวัน
เจอเหตุการณ์สู้รบกันเนี่ยฮะแล้วก็โดนเข้าไปเสียชีวิตนะครับ
ภรรยาอายุยี่สิบเอ็ดอยู่ที่เมืองไทยที่บุรีรำนะครับ
ภรรยาบอกว่าสิบแปดพฤษภาคมประมาณสิบแปดนาฬิกาเมื่อวานนี้
ตามเวลาในไทยสามีวีดีโอคอลมาหา
ถามถ่ายสารทุกข์สุขดิบตามภาษา
วีดีโอคอลกันอยู่ได้ยินเสียงระเบิดดังตู้ม
ถามสามีว่าเกิดอะไรขึ้นแต่ไม่มีเสียงตอบกลับมา
ได้ยินแต่เสียงสามีเหมือนกับถือโทรศัพท์แล้ววิ่งหนี
แล้วไม่นานก็ได้ยินเสียงสามีล้มลงตะโกนขอความช่วยเหลือ

ตอนนี้เธอต้องดูแลลูกชายอายุสี่ขวบกับลูกสาวสองขวบเพียงลำพังแล้วนะครับ
เสาหลักของบ้านเนี่ยฮะ ไปทำงานต่างประเทศ
ไปถึงกักตัวสิบสี่วันทำงานได้แค่สามวันเสียชีวิตแล้ว
ช่วงนั้นก็คุยกับหนูได้ยินเหมือนเสียงระเบิดลง เขาเหมือนเขาวิ่งอะค่ะ
เขาวิ่งแล้วเหมือนสะเก็ดมันกระเด็นถูกเขาแล้วเขาล่มลง
แล้วเหมือนเขาจะแบบร้องให้คนช่วยนะคะเสียงเขาแบบแบบพูดไม่ออกแบบอื้ออะไรแบบนี้นะคะ
เหมือนมันจุกข้างในก็ถามพยายามถามเขาว่าเสียงยังเป็นอย่าง
แต่เขาก็เหมือนเขาวิ่งนะคะแล้วเขาไม่ได้คุยกับเรา
แล้วเขาเหมือนวิ่งไม่ไกลเพราะว่าบังเกอร์มันอยู่ไกล
แต่ว่าระเบิดมันลงใกล้บังเกอร์พอดี
ช่วงนั้นยังคุยกับหนูอยู่นะคะหนูก็เห็นเหมือนคนมาเห็นเขาก็เลยเรียกแบบ
ช่วยช่วยด้วยครับช่วยด้วยครับอย่างนี้
เขาก็เลยให้คนข้างในที่อยู่ในบังเกอร์ออกมาช่วยลากเข้าไปในบังเกอร์
น้องทำใจดีนะแฟนน้องถูกระเบิดเขาก็บอกแบบนี้
แล้วพอเขาเข้าไปในบังเกอร์เหมือนเขาทำอะไรกัน
เขาก็โทรมาบอกอีกรอบนึงว่าเนี่ยกำลังจะพาแฟนน้องส่งโรงพยาบาล
ต้องทำใจดีเพราะว่ามันถูกใต้ราวนมก็อยากเอา
เขาก็อยากกลับบ้านเนอะค่ะเพราะว่าไปโดนแบบสงคราม
ก็อยากให้ ได้ตัวเขากลับมาเร็วค่ะ
แบบไม่ต้องเป็นห่วงลูกอะค่ะเพราะว่าหนูก็จะดูแลให้ดี
ถ้าเกิดย้อนเวลาก็ไม่ได้ก็ไม่อยากให้ไปค่ะ
เพราะว่าเขาก็อยากแบบเขาเป็นเสาหลักอยากไปทำงาน

อีกครอบครัวหนึ่งที่เสียชีวิตนะครับทุกผู้ชมครับ
นายวีรวัตรการุณบริลักษ์อายุสี่สิบสามปีเป็นชาวจังหวัดเพชรบูรณ์

นี่ฮะนี่ลูกสาวนะครับนางสาววรารัฐอายุยี่สิบปี
บอกว่าอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยนำศพพ่อกลับบ้านโดยเร็ว
จะได้นำมาประกอบพิธีทางศาสนา
เพราะว่าถามญาติญาติที่ทำงานอยู่ที่อิสราเอลกับพ่อเนี่ย
บอกว่าเที่ยวบินจากอิสราเอลเนี่ยมีวันละสองเที่ยว
ก็ไม่แน่ใจว่าตอนนี้ศพพ่อจะถูกส่งกลับมาถึงเมื่อไหร่
พ่อเนี่ยทำสัญญาไปทำงานต่างประเทศที่อิสราเอลมีกำหนดสามปี
เดินทางไปตั้งแต่ปีหกหนึ่ง ครบกำหนดสิ้นสุดสัญญา
จะเดินทางกลับตุลาคมนี้แล้ว
สุดท้ายพ่อต้องมาเสียชีวิตนะครับ
ส่วนที่อุดรธานีนะครับ
เจ้าหน้าที่ไปที่บ้านของนายธนดลขันทชัยอายุยี่สิบหก
เป็นแรงงานไทยที่อิสราเอลเหมือนกัน
ชาวอุดรธานีตอนนี้เขาบาดเจ็บนะครับ

นายธนดลนี่เป็นเพื่อนกับนายสิคริน

ลูกชายบาดเจ็บรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล
แต่ก็ยังเป็นห่วงอยู่ที่บ้านทำนาทำสวน
แม่ขายพวงมาลัยนะฮะ ลูกชายก็ไปทำงานต่างประเทศ
สามีเสียชีวิตไปแล้วเมื่อสองปีก่อนนะครับ
ทีแรกลูกไปเนี่ยแม่บอกไม่อยากให้ไปนะ
ไปเมื่อ ยี่สิบเก้า เมษายนที่ผ่านมานี่เอง
เป็นงานสวนนะสัญญาจ้างเนี่ยห้าปีสามเดือน
เป็นลักษณะฟาร์มปลูกมะเขือมะเขือยาวอะไรพวกนี้
แม่บอกแต่แม่บอกเป็นงานสวน
นี่ลูกชายเนี่ยส่งคลิปมาให้ดู
บาดเจ็บอยู่ที่โรงพยาบาลเราขออนุญาตเรียบร้อยนะฮะ
คุณแม่บอกเห็นคลิปแล้วล่ะอยู่โรงพยาบาลแล้ว
บาดเจ็บเล็กน้อยแต่มันก็ห่วงอะ
กลับมาแล้ว ได้กลับอย่างเดียว เป็นหยังล่ะ ต้องสัญญาอีกตั้งห้าปีพุ่นเด้ อืม พ่ออย่างครับบอกเลยครับ ค่ะ สัญญาจะหาปีก็สร้างแต่คือจะได้ลูกกลับมาลูก อีกเทื่อนึงก็ว่าเป็นห่วงลูกว่าลูกเพราะว่ามีลูกผู้เดียว โอ้ แม่อืม อืม ย่านแกเป็นหยังไปย่าน ย่านสงครามเขาบ่
ที่อุดรธานีเนี่ยมีเพื่อนบ้านที่อยู่ที่เดียวกัน
กับนายธนดลที่เขาเจ็บอะนะ
เขาบอกว่าลูกชายเขาก็ทำงานอิสราเอลมา

หากมีลูกหลงยิงเข้ามาเนี่ยเดี๋ยวจะมีอีกฝ่ายยิงสกัดให้
ฟังแล้วบอกโอ้โห ขนาดนี้ไม่ห่วงได้ยังไงนะฮะ
มีนางอรชรธรรมแก้วอายุห้าสิบหกนะครับเป็นแม่ของนายอัตชัยธรรมแก้วยี่สิบแปด
อุบลหนึ่งในคนเจ็บนี่ก็เจ็บเหมือนกันลูกชายเจ็บ
บอกลูกชายไปทำงานตั้งแต่ปีหกสองวันเกิดเหตุโดนสะเก็ดระเบิดโดนทั้งตัว
ตอนนี้พ้นขีดอันตรายแล้วแต่อาการยังสาหัส
ผ่าตัดไปสองรอบแล้วเพื่อเอาสะเก็ดระเบิดออกจากตัวร่างกายนะฮะ
ก่อนเกิดเหตุลูกชายยังโอนเงินมาให้อยู่เลยโอนมาสองแสนบาทนะ
ยังไม่ได้ใช้เลยไม่กล้าใช้ตอนนี้ก็เลยโอนคืนให้ลูกไปห้าหมื่นบาท
นะเผื่อไว้เป็นค่าใช้จ่ายบอกลูกไว้แล้วบอกกลับบ้านเถอะลูก
ก็ไม่อยากเชื่อหรอกค่ะที่แรกว่าเพิ่งจะคุยกับลูกไปแล้วไม่ไหมเนาะค่ะ
คุยแล้วประมาณสักสามสิบนาทีนี่แหละค่ะเพิ่นมาเว้าให้ฟัง
ก็บ่เชื่อดอกจังไดลูกข่อยก็ยังยังอยู่ ลูกมันบ่ได้ตกหรอกเพราะลูกข่อยกับข่อยเว้ากันแหละ
ก็เขาก็ภาพมาให้เบิ้งพ่อภาพมาให้เบิ้งแล้วก็เห็นเป็นขาคือขาลูกข่อยแค่บัดนี้
ก็บ่มั่นใจก็ประมาณจักเลิกเติบบาทเฮาก็ประมาณสี่ห้าทุ่มนี่ล่ะ
ก็เลยว่าเออดาโทรไปหาหมู่เจ้าของมาก่อนดูแม่น้องเฮาอีหลีอยู่บ่มันคือเป็นตาย้านแท้จังซี่นะค่ะ
คือแรงงานไทยที่อิสราเอลตอนนี้หลายคนเขาก็อยากจะกลับเมืองไทย ค่ะ
อย่างนายวิชิตสาลีหอมอายุสามสิบห้าปีบอกว่าเนี่ยฮะที่ว่าทางเจ้าหน้าที่เขาโทรไปคุยด้วยนะ
บอกตอนนี้ต้องการกลับเมืองไทยแต่มันก็ไม่ได้กลับง่ายขั้นตอนมันเยอะ
ก็เลยอยากให้ทางรัฐบาลไทยช่วยหาวิธีทางให้หน่อย
สำหรับแรงงานไทยที่หวาดกลัวแล้วไม่อยากอยู่แล้ว
อยากจะกลับเมืองไทยนะฮะที่เขาวีดีโอคอลคุยกันนะ

คุณผู้ชมคะมาดูข้อมูลจากทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องหน่อย
คือตำรวจอิสราเอลก็ให้ข้อมูลเพิ่มเติม
เกี่ยวกับคนงานไทยที่เสียชีวิตทั้งสองรายนะคะ
บอกว่าก็ทำงานอยู่ในโรงงานบรรจุพันธุ์การเกษตร
ในนิคมเกษตรกรรมโมชาฟโอฮัทในเมืองเอชโค
อยู่ห่างจากฉนวนกาซ่าประมาณ สิบสี่ กิโลเมตร
อธิบดีกรมสารนิเทศและโฆษกระทรวงการต่างประเทศ
นายธานีแสงรัฐบอกว่ามีคนงานไทยเสียชีวิตสองศพ

ในจำนวนนี้มีสองรายที่บาดเจ็บสาหัส
เหตุระเบิดเกิดขึ้นตอนที่แรงงานกลุ่มนี้
ทำงานอยู่ในห้องบรรจุผลผลิตทางการเกษตรนะคะ
ก็เป็นเหตุการณ์ที่ส่งผลกระทบต่อแรงงานไทยมากที่สุด
นับตั้งแต่เกิดเหตุปะทะกัน

ก็ฝ่ายแรงงานประจำสถานเอกอัครราชทูต
ได้ประสานกับแรงงานจังหวัดประเทศไทย
ก็แจ้งครอบครัวผู้เสียชีวิตและผู้ที่ได้รับบาดเจ็บ
จะมีการประสานข้อมูลเรื่องของการส่งศพนะคะ
รวมถึงเรื่องของสิทธิประโยชน์ต่างนะคะที่พึงจะได้รับ
ซึ่งคุณผู้ชมคะ การปะทะกันระหว่างอิสราเอลกับปาเลสไตน์เนี่ย
ต้องบอกเลยว่ายืดเยอะมานานมากเจ็ดสิบกว่าปีนะคะ
เกิดจากข้อพิพาทเรื่องของการตั้งถิ่นฐานในนครเยรูซาเลม
ซึ่งชาวยิวมาตั้งถิ่นฐานในดินแดนที่มีชาวอาหรับอาศัยอยู่เป็นจำนวนมากนะคะ
ก็มีการปะทะกันมาอย่างต่อเนื่อง
แต่ว่าครั้งนี้ถือว่ารุนแรงที่สุดในรอบหลายปีเลย
จนถึงตอนนี้มีชาวปาเลสไตน์เสียชีวิตในฉนวนกาซ่าแล้วอย่างน้อย สองร้อยสิบเจ็ด ศพนะคะ
จำนวนนี้เป็นเด็กหกสิบสามศพ
มีผู้บาดเจ็บอีกประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ราย
ทางฝั่งอิสราเอลเสียชีวิต สิบสอง ศพ บาดเจ็บ สามร้อย รายค่ะ
แรงงานไทยทำงานอยู่ที่อิสราเอลเยอะครับ